การ up skill ดารงดาราไม่ใช่ว่าเอออยู่บ้านแล้วถ่ายคลิปเต้นกันอย่างเดียว
ด้วยความว่าสถานการณ์โควิดอยู่แต่กลับบ้านอยู่แต่กับช่องคุณค่ะ
อัพสกิลกันหน่อยทำกับข้าวก็มีทำงานหลายอย่างก็มา
ล่าสุดขวัญอุสามณีเป็นคนสวนตัดย่าไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่นอกจากอวดความสวยสะพรั่งผ่านติ๊กต๊อกบ้างผ่านไอจีบ้างแล้วนะคะ
นี่นะคะขวัญอุสามณีอยู่ที่บ้านค่ะถ่ายรูปกับดอกไม้สวยนะคะ
ด้วยความที่ว่าอยู่บ้านนานคุณค่ะล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนสวนไปแล้วนะคะ
หยิบเครื่องตัดย่ามาตัดเองไปเลยจ้าเดี๋ยวให้ดูคลิปหน่อยนะจ๊ะนี่
เป็นไงธรรมัดทะแมงไหมเออใช้แบบรู้เลยว่าทำเป็น
ท่าทางเนี่ยจับเครื่องตัดย่าของสาวขวัญดูแบบว่าเออเซียนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตั้งใจแบบสุดค่ะ
และช่วงนี้อย่างที่รู้กันเนาะจะเรียกช่างเรียกอะไรมาทำที่บ้านเนี่ย
ก็ต้องมั่นใจเรื่องความปลอดภัยปลอดโรคกันก่อน
อะไรที่ทำได้คุณปานคุณดูคุณขวัญไว้นะคะ
ต้องทำเองอย่าใช้สามีบ่อยทำเองนะฮะ
ยวแทนพี่เสื้อดำคนข้างหลังเหมือนกันนะคะ
นี่แหละยอมใจความสามารถใช่ไหมคะ
ถ้าพูดถึงคนนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูภาพเลยปีนหลังคาแล้วนะคะ
ล่าสุดคือก่อนหน้านี้เขาต้องการตัดต้นไม้
แล้วคนส่งคนสวนก็ไม่มีนะตอนนี้
ตัดเองค่ะตัดเองเลยตัดเองทุกต้น

อยู่บ้านนานหลายเดือนมันเหงาใจ

เดี๋ยวลูกค้าคนพิเศษคือใครคะ น่ารัก คุณแม่ค่ะ
คุณแม่บอกว่าขอยกมือเลยเป็นลูกค้ารายแรกประเดิมให้ลูกชายหน่อย
ซึ่งการตัดผมครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดผมทรงผู้หญิง
ก็จะต้องแบบว่าละเมียดละไมค่อยๆเล็มทีละนิดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทรงผมก็ออกมาสวยถูกใจคุณแม่เลยค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าเขา เยอะนะคะคุณนิว คนที่สองคุณเชอรี่ทายเลยว่าเป็นใคร ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็น่าจะ
ใกล้ตัวหน่อย อ่านี่เลยค่ะถอดแบบกันออกมาเลยค่ะคุณพ่อของคุณนิวนั่นเอง
คือคุณพ่อเนี่ยเห็นคุณแม่ว่าตัดผมได้ทรงที่ถูกใจไปนะคะ
ก็เลยขอบ้างขอลองฝีมือของลูกชายกันบ้างค่ะ
แต่ว่าต้องแอบแซวนิดนึงนะทั้งคุณพ่อทั้งคุณนิวเลย
ถอดเสื้อเหมือนกลัวว่าตัดผมแล้วเศษผมมันจะหล่นลงไป
เดี๋ยวเราให้ชมลีลาการเป็นบาร์เบอร์หนุ่มของหนุ่มนิววงศกรกันหน่อยค่ะ

เอาเป็นว่ามีลูกน่ารักแบบนี้ตัดให้คุณพ่อคุณแม่แบบนี้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจนะคะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มคนนี้นะคะดีเจพุทธ
คนนี้โอ้โหแทบจะไม่ใช่บ้านแล้วแทบจะเป็นสวนแล้วค่ะเออนะฮะ
ปลูกผักเป็นชีวิตจิตใจช่วงนี้คุณ
และอยู่บ้านนานรอบนี้ไม่ได้ปลูกผักอย่างเดียวนะคุณ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพุทธเนี่ยเขาลุกขึ้นมาทำน้ำปุ๋ยชีวภาพ

คือทำทุกขั้นตอนเลยค่ะคุณผู้ชมนะตั้งแต่
ดูแลรถน้ำพรวนดินจนถึงขั้นเหลืออะไรมาเนี่ยเอามาทำน้ำปุ๋ย
แล้วก็แนะนำสูตรสำเร็จการทำน้ำปุ๋ยง่ายด้วย

นมสดนมเปรี้ยวไข่ไก่น้ำตาลจะทำได้ยังไง

อย่าลืมคายแก๊สแล้วก็เขย่าฮอร์โมนไข่ด้วยนะครับ

อย่าเขย่าก่อนนะ ต้องแบบ
คลายแก๊สให้มันออกมาก่อน แล้วเราถึงค่อยเขย่า
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเขย่าเหมือนเราแบบเปิดน้ำอัดลมอะ

บอกว่าอย่ามัวแต่เอาเวลาไปปลูกผักปลูกย่า
ทำปงทำปุ๋ยทำการบ้านด้วยนะจ๊ะดีเจภูมิ
เราต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับคู่นี้นะคะ